เพราะฉะนั้นช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งจุดนะคะ
ซึ่งเป็นจุดที่ภาคเอกชนจัดขึ้นในการที่จะร่วมสวดมนต์ข้ามปีกันนะคะ
ก็คือที่ศูนย์การค้าสยามภารกรค่ะ
ที่นี่ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมาก
โดยปีนี้เนี่ยจัดงานเน้นบรรยากาศการสืบสารมรดกทางวัฒนธรรม
ก็จะเน้นเอาหลักธรรมทางศาสนามาเป็นแนวทาง
ในการที่จะเริ่มต้นก้าวแรก
ในการที่จะรับสิ่งดีต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ กันนะคะ

กับคุณกมลวันการีพัฒน์เลยค่ะ

บริเวณลานพักหน้าศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ

ที่ร่วมจัดงานสวดมนต์ข้ามปี
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุธ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ขณะนี้นะคะเนืองแน่นไปด้วยประชาชนจำนวนมากค่ะ

ไปพร้อมกับที่กิจกรรมที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ

ประดับไปด้วยคำปณิธานของประชาชนชาวไทย
ที่ตั้งใจทำความดีให้กับแผ่นดิน
ตกแต่งด้วยแสงไฟสว่างสวัย
ตั้งแต่งานใจกลางลานพักศูนย์การค้าสยามภารกร
คือหนึ่งในไฮไลท์ของการจัดงานในค่ำคืนนี้ค่ะ
ทองภูบัวศรีชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตั้งใจมาจับจองพื้นที่สวดมนต์ข้ามปี
สยามภารกรตั้งแต่สี่โมงเย็นค่ะ

สวดมนต์ในค่ำคืนนี้ตั้งใจถวายให้พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล

อย่างน้อยสุดเนี่ยการสวดมนต์ก็ดีกว่าการไปเลี้ยงเหล้า
กินเหล้ากินบุหรี่หรือเข้าผับเข้าบาร์นะคะ
อย่างน้อยทำแบบนี้ก็ทำให้ทุกคนได้ระลึกถึงของพ่อหลวงด้วย
แล้วก็กับการตั้งสติของตัวเองด้วย
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะได้มีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ
โดยวีระโรธพจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
เดินทางมาเป็นประธานในพิธี
พร้อมชมการแสดงรำอวยพรปีใหม่
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่า
การจัดงานสวดมนต์ข้ามปีถือเป็นการต้อนรับศักราชใหม่
ในรูปแบบที่เรียบง่ายที่เน้นนำหลักธรรมทางศาสนา
มาเป็นแนวทางในการเริ่มต้นสิ่งดี
เป็นมงคลแก่ชีวิตแบบวิถีพุทธค่ะ
อย่างศูนย์การค้าต่างนี้ก็มีการผนึกกำลังกันอย่างเหนียวแน่น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สยามพารากอนแห่งนี้นะครับที่ เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เอ็มโพเทีย
ก็ต้องบอกว่าที่สยามพารากรแห่งนี้เนี่ยได้จัดกิจกรรม
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการสวดมนต์
แต่เดิมการจัดกิจกรรมนอกวัดเนี่ยก็จะเน้นกิจกรรมในเรื่องของการบันเทิง
จากนี้บนเวทียังมีมหากรรมการแสดงวัฒนธรรมสี่ภาค
สะท้อนถึงคุณค่าทางศิลปะวัฒนธรรมไทยที่หาชมได้ยาก
และบทเพลงพระราชนิพลที่ขับร้องโดยศิลปินชั้นนำ
สร้างความเพิดเพลินให้กับผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะ
ในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา
จะเป็นช่วงพักเวทีค่ะเพื่อจัดเตรียมสถานที่ในการจัดทำกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ที่จะจัดขึ้นในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาที
โดยจะเป็นการสวดมนต์ข้ามปีสี่สำเนียงสี่ภาค

โดยจะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับหนังสือสวดมนต์จำนวนทั้งหมด สองพัน เล่มค่ะ
การจัดกิจกรรมสวดมนต์ในค่ำคืนนี้นะคะ
จะมีประชาชนร่วมสวดมนต์มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาก่อนค่ะ
คือ สิบแปด ล้านคนจาก สองหมื่นห้าพัน วัดทั่วประเทศ
และสำหรับประชาชนนะคะที่อยากจะมาร่วมสวดมนต์ข้ามปี
กระมวลวันการีพัฒน์รายงานจากลานพักศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ